นะแล้วก็ไปทำร้ายเขาหนักสุด
ถึงขั้นไปทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยสิบสามปีนะครับ

เคยต้องโทษจำคุกในคดีข่มขืนสิบปี

พ้นโทษมามาบวชเป็นพระ นึกว่าจะกลับตัวกลับใจนะครับ
มาบวชเป็นพระนะแต่ว่ามาอาศัยพระเหลืองในการหลอกลวงชาวบ้านอีก
ค่ะ แล้วล่าสุดไปอนาจารย์เด็กหญิงอายุสิบสามปี
ที่อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรีแล้วก็หนีไปที่เพชรชบูรณ์
พื้นที่ใกล้เคียงกันนะเนี่ยสุดท้ายก็ถูกตามจับจนได้
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ นายศิวกรทรัพย์นามสกุลกัณหาอายุห้าสิบปี
เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวเอาหมายสารไปเลยนะครับ
ไปแจ้งข้อหาอ่านข้อหาให้ฟังเลยนะครับอ่า
พฤติกรรมล่าสุดก็คือไปอนาจารย์เด็กหญิงอายุสิบสามปี
นายศิวากรทรัพย์คนนี้นะครับมีพื้นเพลเป็นคนเพชรบูรณ์
เคยถูกจำคุกคดีข่มขืนมาสิบปีพ้นโทษออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ
สองห้าหกสอง แล้วก็ไปบวชนะพ้นโทษออกมาไปบวช
แต่ไม่ได้จำวัดเป็นหลักแหล่งเลยนะครับพอบวชแล้วก็ทำตัวเป็นพระทุดง
เดินสายไปเรื่อยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าตั้งใจทุดงนะครับ
เพื่อที่จะไป จำศิลป์นะครับถือศิลป์อะไรนะครับ
แต่ไปหลอกลวงชาวบ้านทำตัวเป็นพระมากวิชา
มีวิชาอาคมศักดิ์สิทธิ์ทำพิธีปลุกเสก
เสกน้ำมันเสกของขลังให้เลขให้หวย อืม
ก็ไปหลอกลวงชาวบ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองไผ่
จังหวัดเพชรบูรณ์นะบ้านเกิดของตัวเองนะครับ
แล้วก็พื้นที่เขตติดต่อก็คืออำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
สองพื้นที่นี้สองจังหวัดเขาติดต่อกัน
คดีล่าสุดที่ตำรวจไปจับเนี่ยนะฮะพันตำรวจเอกวิโรธตัดโสภูมิกับการสพชัยบาดานบอกว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานายศิวากรทรัพย์นะครับ
วันนั้นนะครับช่วงนั้น ไปทำพิธีปลุกเสกปัดเป่าให้กับคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ในอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรีนะคือตอนที่ไปทำพิธีให้เขาปลุกเสกปัดเป่า
เคราะห์ร้ายต่างเคราะหกรรมต่างให้เลขใบ้หวยต่างเนี่ย
คนในหมู่บ้านเนี่ยโอ้โหเขาแบบนับถือแล้วก็คุ้นเคยคุ้นชินเลย
จนมีครอบครัวของเด็กหญิงวัยสิบสามปีคนหนึ่งนะครับที่เป็นเด็กผู้เสียหาย
เด็กเขาไม่ได้เชิญนะแต่ครอบครัวเนี่ยเขานิมนต์ไปตอนนั้นเป็นพระอยู่นะ
เขานิมนต์นายศิวากรทรัพย์ไปนะครับ ไปทำพิธีปัดเป่าที่บ้านให้
พอไปแล้วทีนี้ก็ไปบ่อยเลย อืม อ่าไปหลายอย่างทำพิธีให้หลายอย่างนะ
ทีนี้คุ้นเคยถึงขั้นแวะเวียนมาเรื่อยไม่นิมนต์ก็มา ออกมาเองเลยเหรอคะ?
เอาของมาฝากน้องผู้หญิงอายุสิบสาม เนื่องด้วยอะไรเนื่องในโอกาสอะไร
เนื่องด้วยอยากจะมาไม่นิมนต์อัตมาก็มา อ๋อเชิญตัวเองก็ได้เนอะ
เอาของมาฝากขับบางทีขับรถมาเองเลย เป็นพระขับรถมาเองเลย โอ้โห
จริงเขาไม่ควรเนอะถ้าไม่มีกิจธุระที่จำเป็นจริงเนี่ย
เนี่ยเริ่มจากที่บ้านนิมนต์มาทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายนะครับ
ต้องปัดเป่าตัวเองออกไปด้วยนะคะแบบเนี้ย แล้วสี่พฤษภาคมครับ
นายศิวากรทรัพย์แวะมาอีกคราวนี้มาที่บ้านของเด็ก
แล้วจังหวะโอ้โหวันนั้นไม่มีใครอยู่บ้านเลย
กราฟิกรุนแรงมาก เด็กหญิงคนนี้อยู่บ้านคนเดียวนะครับ
ทุกผู้ชมครับนะฮะนายศิวากรทรัพย์ก็เลยขู่บังคับนะครับ
เอาน้องเนี่ยเขาขึ้นรถไปนะครับ นะฮะพาขึ้นรถไปนะครับ
อ่าแล้วก็ พาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรีนะ
โดย ขู่เด็กว่าตัวเองเนี่ยมีปืนถ้าไม่ไปด้วยจะฆ่านะครับอ่า
ก็เด็กเขาต้องยอมไปด้วยเด็กเขากลัวไปถึงโรงแรมก็บังคับน้องเขา
ทำอนาจารย์ด้วยการถอดเสื้อผ้าแล้วทำอนาจารย์เขานะครับ
แต่ยังไม่ถึงขั้นข่มขืนนะครับหลังจากนั้นก็ขู่เหมือนเดิม
บอกมีปืนถ้าไปบอกใครเนี่ยเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายแล้วก็พาเด็กมาส่งบ้าน
ค่ะ ให้เงินเด็กไว้จำนวนหนึ่งอ่าแล้วก็ยังบังคับอยู่ว่า
อย่าไปบอกใครนะไม่งั้นจะฆ่าให้ตายเพราะมีปืน
แต่ว่าเด็กเขาไปบอกผู้ปกครองเขานะครับผู้ปกครองก็เลยไปแจ้งความที่
สพชัยบาดานนะครับแล้วตำรวจก็ไปขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปจับกลุ่มตัวมา คือเด็กหญิงผู้เสียหายเขาก็ยืนยันนะครับว่า
เขาถูกอนาจารย์ด้วยการบังคับให้ถอดเสื้อผ้าแล้วก็กระทำอนาจารย์
แต่ว่ายังไม่ได้ข่มขืนค่ะตัวนายศิวากรทรัพย์เนี่ยตำรวจบอกว่า
หลังจากจับได้แล้วก็สารภาพเหมือนกันแล้วก็บอกแค่ว่าแค่กอดจูบรูปคลำอะไรแบบเนี้ย
แต่ไม่ได้ข่มขืนกระทำชำราวเด็กนะครับ นายสุวกรเนี่ยหลังจากที่ก่อเหตุแล้วนะครับ
ที่เขาไปแจ้งความเนี่ยหนีไปในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ
แต่ไปก่อเหตุที่บ้านเด็กที่ชัยบาดานลบบุรีนะครับ หนีไปเพชรบูรณ์ที่พื้นที่บ้านของตัวเอง
ระหว่างนั้นนะครับก็ย้ายไปเรื่อยบางทีก็เปลี่ยนเครื่องแต่งตัว เป็นคารวาส
เป็นคนทั่วไป ไปพักโรงแรมบ้างเช่าที่พักบ้าง
แต่ล่าสุดเนี่ยนะครับตำรวจแกะรอยได้นะเมื่อวานนี้นะ
ทีนี้เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวอีก ห่มจีวอนห่มผ้าเหลือง
ตกลงปลอมเป็นคาราวาสหรือปลอมเป็นพระเนี่ย เออ สลับไปสลับมา
ล่าสุดเมื่อวานนี้ไปอยู่สำนักสงฆ์เกาะแก้วที่อำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์นะ
แต่งตัวเป็นพระสงฆ์นะครับตำรวจก็ไปจับได้นะครับ
ตอนที่ตำรวจไปถึงนะนายศิวากรทรัพย์ที่ท่านผู้ชมเห็นภาพว่าไปอยู่ที่ทุ่งนาอะไรเนี่ยนะ
ก็เพราะว่าพอเห็นตำรวจเนี่ยรู้ตัวฮะ วิ่งหนีฮะกระโดดข้ามรั้วสำนักสงฆ์
วิ่งหนีเข้าป่าเลย ป่าหลังสำนักสงฆ์ ตำรวจต้องไล่ตามนะครับนะ ค่ะ
แต่ก็ไม่สามารถหนีรอดได้ฮะสุดท้ายตำรวจวิ่งไล่ตามจับได้ในที่สุดนะครับ
นี่ฮะเห็นรถตำรวจมารู้ตัวนู่นไปนู่นเลยเห็นไหม
ตำรวจไปตะคุบตัวได้แล้วก็พามาแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ก็สารภาพนะครับถูกแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
นายศิวากรทรัพย์บอกว่าไม่มีแค่ขู่เด็กเฉย แต่ตัวเองไม่มีปืนนะครับ
ตำรวจก็ไปค้นในรถของนายศิวากรทรัพย์นะครับไม่เจออาวุธปืน
มีแต่พวกเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ต่าง
เต็มหลังรถเลยฮะเอาไว้เปลี่ยนหลายชุด นี่ฮะ
พฤติกรรมของนายศิวกรทรัพย์เนี่ย จะตระเวนเดินทางก่อเหตุในสองจังหวัดหลัก
คือเพชรชบูรณ์ที่เป็นบ้านเกิดของตัวเองกับพื้นที่ลบบุรีนะครับ
ที่อำเภอชัยบาดานที่เป็นเขตติดต่อกับทางเพชรบูรณ์
ก็จะไปอยู่ในพื้นที่ตรงนู้นตรงนี้อยู่สามวันสี่วันย้ายสามวันสี่วันย้ายก่อเหตุไปเรื่อย
หลอกลวงหลอกเงินเข้าไปเรื่อยใบ้หวยมั่งเสกวิชาอาคมเสกของขลังบ้าง
ปัดเป่าอะไรบ้างเนี่ยนะฮะก็ขอแจ้งเตือนนะครับ
ชาวบ้าน ท่านที่เคยตกเป็นเหยื่อของนายคนนี้นะครับ ไปแจ้งความเพิ่มเติมได้ที่สพชัยบาดานนะครับ
ส่วนทางครอบครัวของเด็กหญิงแล้วก็ตัวเด็กหญิงวัยสิบสามปี
มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับจากทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
มาช่วยดูแลให้ความคุ้มครองแล้วนะครับ ทีมอ่าผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุที่อำเภอชัยบาดานลบบุรีนะครับ
คุยกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บอกว่า นายศิวกรทรัพย์เนี่ย
ตอนที่ห่มผ้าเหลืองเป็นพระมาที่หมู่บ้านแห่งนี้บ่อย
มาตั้งแต่ก่อนโควิดสิบเก้าจะระบาดอีกนะครับตั้งแต่ต้นปีตามข้อมูลของตำรวจนะครับ
แล้วส่วนมากจะมาบ้านของอาของเด็กหญิงผู้เสียหายนะ
เพราะว่าอาของเด็กผู้เสียหายเนี่ยเขาเลื่อมสายศรัทธาพระรูปนี้มาก
บอกว่าดูดวงก็แม่นให้หวยก็แม่น มักจะเชิญมาทำพิธีที่บ้านนะครับ
ทีนี้ ที่บ้านของนาย ของอาเนี่ยเขาค่อนข้างแคบ เวลามาเนี่ยไม่มีที่นั่งที่จะอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
นายศิวากรทรัพย์ตอนนั้นที่เป็นพระเนี่ยนะห่มผ้าเหลืองมาเนี่ย
ก็เลยมักจะไปนั่งอยู่หน้าบ้านของน้องวัยสิบสามปีเพราะว่าบ้านเขาอยู่ติดกันนะครับ
ก็เลยทำให้นายศิวากรทรัพย์เนี่ยเหมือนกับไปมาหาสู่บ้านสองหลังเนี่ยบ่อย
แล้วพักหลังก็มาเองเลยไม่ต้องนิมนต์ชาวบ้านบอก
บางทีขับรถมาเลยฮะเป็นพระแต่ขับรถมาเลยแล้วก็เอาข้าวเอาของมาฝากเด็กหญิงคนนี้บ่อย
จักเพิ่นก็มันอยู่ปานไหนบ่บ่ฮู้คือกัน เออเพิ่นมาคนเดียว

ไม่มีคนขับรถให้ใช่ไหมฮะ?
บ่เพิ่นขี่เองจับเอง
คนที่อยู่หลังบ้านคือเขารู้จักมาก่อน

ก็เลยมาบ่อย แต่ว่าคนอื่นไม่ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าแม่นหรือเปล่า
แต่ก็มีคนเชื่อไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะช่วงหลังก็บ่อย
แล้วแบบว่าถ้าแม่น้องเขาก็มา ฟังเขาเล่ามาค่ะว่า
เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่ออะไรใครง่ายนะครับ
ก็ดูเป็นอุทาหรณ์กันด้วยนะ ส่วนน้องที่เป็นผู้เสียหายตอนนี้
คุณพ่อเขาก็พาไปอยู่ที่อื่นแล้วนะออกจากหมู่บ้านออกจากพื้นที่ไปแล้วครับ